มากไอ้เหี้ย ไม่ไม่รู้เหมือนกันได้ยินเสียงก็มามากาดรถ อย่างอย่าง มีมีมีแก้วพี่มีแก้วมีแก้ว

นั่งก่อนนั่งก่อนอย่าเพิ่งลุกบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งลุก
ไง นั่งก่อนตั้งสติดี พี่ไม่ได้ผิดอะไรรถพี่ชนเฉย

ชนใคร อ่านั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ

อีก มาช่วยพี่นะรถพี่ยับ

ใช่ ผมเป็นคนดึงพี่
ออกมาจากรถเนี่ยสองคนเนี่ย พี่ อ่า

แล้ว คือแต่ละคนเนี่ยเป็นห่วง
พี่ ใช่เพราะว่าถ้าจอด เราเรา
อุ้มมาจากไหน อุ้มมาจากรถเนี่ยแหละ ข้างคนขับ

คนขับเลย คือเราเรา อืม

ฝันเราอย่าโกหกโกหกตัวเองว่า

ผมรถรถมา เดี๋ยวรถชนรถมา
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
กล้องนะเดี๋ยวเปิดกล้องดู
มา มันจะชนผมด้วย เออเชื่อผม เอาแล้วเราจะกลับยังไงเอา ไม่มีเพื่อน กลับยังไง ไม่ ยังไง โอ้ เราจะกลับยังไง ไม่ผมกลับได้ ผมกลับได้ กลับเองได้ ไม่
ผมกลับเอง ได้ ผม ยังงงผมจะเดิน กลับหรือ ว่าไง

แล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปส่ง ไม่

พี่ไม่มันไม่จำเป็น

อย่านะอย่าเปิด ไม่พี่ไม่ใช่ พี่มันไม่ใช่
พี่นั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่ง
ผมไม่รู้
เร็วแก๊ปมันช้า เออ นั่งรอเลยนะ

แก้วอะไร
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมา เนาะ